ยะลาคุณผู้ชมครับผมจะ พาลงไปดูสีสันงานแข่งขันกีฬากับประเพณีสำคัญที่นั่นเขาก็คือประเพณีชักพระครับ ค่ะ
นี่คือหนึ่งในกิจกรรมของงานประเพณีชักพระนะที่เบตงนะครับแล้วเอามาให้ดูกันผมอยากให้ดูเรื่องของการแข่งขันกีฬาแบบชัดเน้นกันไปเลยนี่บางคนบอกไอ้ที่พายน่ะมันไม่สาใจใช้มืออย่างนี้เลยจ้วงเลยส่วนบางคนก็ยังยึดตามกติกาท่อแป๊บพายไปรอแป๊บรอแป๊บอพายท่อแป๊บตัวนี้
ครับคุณผู้ชมครับบอกเลยนะว่าแต่ละรอบแต่ละชนิดกีฬามีแต่คนดู
นี่มันจะตะโกนเชียร์ต่อยคนดูซะอย่างนั้น
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไม่เล่า
ผมบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นงานประเพณีชักพระที่คนไทย
แล้วก็ชาวมาเลเซียเขาก็มากัน
ก็เป็นงานใหญ่เขาบอกว่าเป็นประเพณีชักพระสองแผ่นดินไทยมาเลเซีย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดกันที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานั่นเองครับ
ไฮไลท์ของงานเลยดีกว่า
ไฮไลท์ของงานที่ต่างคนต่างรอดู

ไม่ทันไรไปแวว

นี่นี่นี่ดึงแข้งดึงขา ยังไง

มันเป็นมวยจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นมวยปั้ม

ผมบอกเลยว่าแต่ละคู่เนี่ยเมามันมากเลยนะ
แล้ว กองเชียร์เขาก็มากันเยอะนี่จัวล้ม

ไง ไป ไปไป ยังไง ล่วงแล้ว ล่วง ถอยถอยก่อนหา เออ เออ เออ ใคร จะอยู่ ใครจะไป
หาพื้นที่หาหลักหาหลักแป๊บหาหลักแป๊บเฮ้ย
เอาเอาเอาคือแต่ละคน แต่ละ คู่ เอา เอาเอา เอา
เฮ้ยขึ้นได้เฮ้ย คดีพลิก มัน

เอาเร็ว เอาไอ้ เห็นไหม
ความสนุกของไอ้มวยทะเลมันเป็นอย่างนี้แหละ
บางทีเหมือนจะได้เปรียบแต่สุดท้ายก็แพ้
เพราะว่าล่วงลงมามันก็มีเหมือนกัน

สนุกสนานกันไป จริง ครับ อะ ดู บรรยากาศประเพณีกันไป ใช่